ช่วยกันดูเด็กให้ดีนะครับ
อย่าให้เด็กห่างจากสายตา

คนพี่เป็นผู้ชายชื่อตั๊ก
คนที่สองเป็นน้องสาวชื่อติ๊ก

สุดท้ายเป็นศพจมน้ำครับ
คุณผู้ชมไปดูจังหวะที่พ่อแม่ไปพบเจอลูกฮะ

เมื่อรู้นะว่าลูกเป็นร่างไร้วิญญาณแล้วนะครับ

แฝดชายหญิงวัยสามขวบ

คือหายไปจากบ้านนะที่ตำบลไร่ใหม่
อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคิริขัน
ก่อนที่จะค้นหากันอยู่หลายต่อหลายชั่วโมง
และสุดท้ายกู้ภัยไปพบนะว่าจมน้ำเสียชีวิต

ขนาดของสระเป็นไร่เลยนะ
น้ำลึก สี่ถึงห้า เมตร และเด็ก สาม ขวบเอง จมลงไปฮะ
ผู้เป็นพ่อเด็กพอรู้ข่าวถึงขั้นเป็นลมแล้วก็ชัก
จนเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันประถมพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
ทวดของเด็กทั้งสองคนคือนางอนงเกษมสุขภัยศาอายุเจ็ดสิบสามปี
เล่าให้ฟังว่าปกติหลังจากเลิกเรียน
หลานจะไปเล่นที่บ้านอากงอาม่าของเขา
หรือว่าบางวันก็จะเล่นอยู่ที่บ้านของทวดนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุหลานก็ยังเล่นทรายกันอยู่หน้าบ้าน
ไม่ได้ไกลจากสายตาทวดเลยนะ
ทั้งห้าโมงเย็นอาม่ามาที่บ้านแล้วมาถามหาเด็ก
ตั๊กกับติ๊กไปไหนแล้วอะแต่ไม่เจอครับ
และทุกคนพยายามขี่รถหารอบบ้านก็ไม่เจอ
เพราะตอนแรกทวดก็คิดว่าอาม่ากับอากงรับไปแล้วด้วยซ้ำ
คือต่างคนต่างเข้าใจว่าสงสัยคงไปอีกบ้านหนึ่งอย่างนี้

เพราะอาม่าอากงบอกจะรับไปได้ยังไง เนี่ยยังไม่อยู่เลย อ้าว
ดังนั้นก็หากันประสานผู้ใหญ่บ้านอาสากู้ภัย
และชาวบ้านกว่าร้อยคนสองร้อยคนนะคุณ
กระจายออกค้นหาพื้นที่ใกล้เคียงทั้งไร่สับปะรดไร่ขนุนไร่มะพร้าว
คุณผู้ชมฮะเชื่อไหมว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอ
เขาบอกว่าเหมือนเห็นถุงอะไรสีส้มลอยอยู่ในน้ำ
แล้วน้ำมันเป็นสระน้ำกว้างสองไร่ ลึก สี่ถึงห้า เมตร
ปรากฏว่าพอไปดูใกล้เป็นเด็กครับเป็นเด็กผู้หญิงคุณ
แฝดน้องฮะชื่อน้องติ๊กจมน้ำอยู่แล้วก็ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ
ห่างจากบ้านของเด็กไปประมาณเจ็ดร้อยเมตร
อันนี้คือสระน้ำตรงนี้นะห่างจากบ้านเด็กไปเจ็ดร้อยเมตร
คุณเด็กมาไกลจากบ้านตรงนั้นเกือบกิโลนะ
ส่วนน้องตั๊กตอนแรกแฝดพี่ยังหาไม่เจอ
เจ้าหน้าที่นะระดมนักประดาน้ำลงค้นหาสุดท้ายคุณผู้ชม
เจอเด็กชายหรือว่าน้องตั๊กวัยสามขวบแฝดพี่จมอยู่ใต้น้ำ
ลึกประมาณสามเมตรห่างจากฝั่งสองเมตร
รวมระยะเวลาในการค้นหาเด็กแฝดทั้งสองคนเจ็ดชั่วโมงฮะ
ทีนี้คุณทวดอนงยอมรับว่าหลานเคยเล่นน้ำบ้างแต่นานแล้วนะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้หลายเดือนหลานก็เคยเดินมาที่สระแห่งนี้สองครั้ง
แต่ตนเองก็ห้ามไว้และหลังจากนั้นไอ้เส้นทางเดินตัวนี้มันก็ป่ารกไงคุณ
แต่ทีนี้ช่วงหลังญาติมาถางย่าออก
เด็กก็เลยเห็นว่าอาจจะมีทางเดิน
ก็เลยเดินมาแต่ไม่น่าเชื่อว่าเด็กจะเดินมาไกลถึง เจ็ดแปดร้อย เมตรนะครับ
ทีนี้ก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะ
ถึงได้บอกว่าอย่าให้ห่างสายตานะสำหรับเด็กเล็กนะครับ